ก็ยังคงเดินหน้าพิจารณารายมาตรา

แอนด์กอล์ฟคลับชะอำจังหวัดเพชรชบุรีครับ
วันนี้นั้นจะต้องพิจารณาลงรายมาตรารัฐธรรมนูญนั้นให้ได้เพิ่มอีกสามหมวด
ตั้งแต่หมวดที่สี่ไปจนถึงหมวดที่หก
นายอุดมรัฐอมฤตโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับเปิดเผยภาพรวมการประชุมการร่างรัฐธรรมนูญว่าในวันแรกจนถึงขนาดนี้ได้พิจารณาผ่านไปแล้วสามหมวดจำนวนสี่สิบแปดมาตรา
โดยคณะกรรมการนั้นยืนยันว่าบทบัญญัติมาตราเจ็ดกรณีไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยตามประเพณีการปกครอง
โดยให้อยู่ในหมวดของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่ออุดช่องว่างนะครับทางกฎหมาย และให้เป็นเรื่องการพิจารณาทางกฎหมาย ไม่ได้เป็นการโอนอำนาจให้ศาลแต่อย่างใด เขาเรียกว่าการอุดช่องว่างเนี่ยจะทำอย่างไร ซึ่งก็เป็นหน้าที่ขององค์กรตุลาการอยู่เองที่จะต้องทำหน้าที่หากฎเกณฑ์มาใช้ว่าในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัตินะฮะ

ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สามสิบ วัน หากอัยการไม่ดำเนินการตามที่ผู้ร้องก็ให้เป็นสิทธิ
ที่มาตรา สามสิบห้า เกี่ยวกับเสรีภาพของสื่อมวลชนนะครับยังคงมีมีการคุ้มครองเสรีภาพของสื่อมวลชนอยู่เหมือนรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาแต่ขอความร่วมมือจากสื่อให้เปิดเผยการใช้งบประมาณของภาครัฐที่ใช้เงินงบประมาณหรือทรัพย์สินในการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนเพื่อไม่ให้สังคมนั้นสงสัยหน่วยงานของรัฐแต่ไม่ได้เป็นการ
เนื้อหาทั้งหมดก็ยังสามารถนำกลับมาพิจารณาได้อีกครั้ง
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ